ดูนักร้องที่ยุค เก้าสิบ จะรู้จักดีเลย

หนึ่งในสมาชิกวงนั้นก็คือคุณโจอี้บาซูค่ะ
ถูกจับกลุ่มตัวได้ที่ห้องพักย่านลาดพร้าว

โดยตำรวจสนโชคชัยเมื่อวานนี้คุมตัว
โจอี้บาซูไปขออำนาจศาลส่งบำบัดในฐานะผู้ป่วยยาเสพติดนะคะ
ซึ่งคุณโจอี้เขาบอกว่าครั้งนี้ที่เสพเป็นครั้งแรก
แล้วที่ผมทำเพราะเป็นสายให้ตำรวจ

ใช่ค่ะรูปร่างคุณผู้ชมจะเห็นเลยเวลาเห็นหน้าตาเขาเนี่ยนะคะ
คุณโจอี้เนี่ยชื่อจริงว่าสุรเดชกรงูเหลือมโชธ

เจ้าหน้าที่ไปบุกจับกลุ่มได้ที่ห้องพักแล้วก็มีอุปกรณ์เสพไอซ์ถุงบรรจุไอซ์
ห้องพักนี่อยู่ที่ซอยนาคนิวาสสามสิบเจ็ดเขตลาดพร้าว
ซึ่งพอตรวจสอบแล้วพบว่าปัสสาวะมีสีม่วง
ก็เลยไปส่งตรวจที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานี
ผลก็ออกมาว่ามีสารเสพติดประเภทเมดแอมเฟตามีนในร่างกาย
ก็แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์

ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวาน
ตอนที่ตำรวจคุมตัวไปขออำนาจศาลแขวงพระนครเหนือ
ให้มีคำส่งนายโจอี้
ในฐานะผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูการเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
ซึ่งสารก็พิจารณาคำร้องแล้วก็สอบถามเจ้าตัวแล้วไม่ได้คัดค้าน
ก็เลยมีคำสั่งให้ส่งตัวเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูได้
ทีนี้ตำรวจสนโชคชัยนำตัวไปส่งที่เรือนจำกลางคลองเปรม
แดน สิบสาม แดน สิบสามเนี่ยนะคะจะเป็นสถานบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาเสพติด
แล้วก็จะใช้เวลาบำบัดประมาณ สี่สิบห้า วัน
ทีนี้ระหว่างที่มีการเดินทางไปเนี่ยนะคะ

เพื่อช่วยราชการให้จับพ่อค้ายาเสพติดให้ได้
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่ามันเป็นเกมอะครับ
มันอยู่ที่ว่าใครจะแพ้หรือชนะ
หลังจากนี้ขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่ง

แล้วก็ยืนยันว่ายังไงจะช่วยราชการต่อไป

ที่เขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ เห็นพี่โจอี้บอกว่าเป็นสายเป็นสายให้ที่ไหนอะพี่ เออเอาเป็นว่ามันมี การหักกันนิดหน่อยไม่เป็นไรครับถือว่าอยู่ในเกม เกมมันก็คือเกมครับ ถ้าเราเล่นแล้วชนะก็ดี เล่นแล้วแพ้ก็ต้องรับมัน อย่าพูดอย่างนั้นเลยพี่ ครับ หมายถึงว่าถูกตำรวจหักหลังเหรอครับ
นี่แหละทีนี้เราก็ไปสอบถามนะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย

คือสอบถามไปยังสถานีตำรวจทุกโรงพัก

ไม่ได้เป็นสายตำรวจตามที่กล่าวอ้าง
เขาบอกว่าเป็นเรื่องกล่าวอ้างเฉยนะคะ

ญาติของโจอี้ก็จะยื่นเรื่อง
ขอประกันตัววันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม

ที่จะรอคำสั่งสารว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่

คุณโจอี้ภรรยาเขาเพิ่งเสียชีวิตไป

แล้วตอนนี้เขาต้องดูแลลูกห้าคน

ส่วนที่เหลืออีกสี่คนเป็นลูกบุญธรรม

ก็ไม่รู้ว่าลูกจะใช้ชีวิตยังไงนะคะ

บอกว่าหักกันนิดหน่อยมันเป็นเกม
ก็ต้องดูต่อว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่ตำรวจพูดเนี่ยมัน